ใจที่เจอกับคนดี มาบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทยค่ะช่วยกันนะคะคนละเล็กคนละน้อย เราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราแล้วเนี่ยค่ะก็ต่อแถวกันเว้นระยะห่างทำถูกต้องตามมาตรการเลยค่ะ วันนี้เราจะพร้อมใจกัน
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วล่ะค่ะช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงส่งท้ายของฤดูหนาวนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังกันไปคาดว่าช่วงสิ้นเดือนน่าจะมีลมหนาวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้หนาวอย่างเดียวค่ะฝนก็มาด้วยโดยเฉพาะวันนี้มีโอกาสเกิดฝนที่ภาคใต้

เยอะก็จะช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้นเกิดความร่มรื่นได้ด้วยเหมือนกันนะคะอุณหภูมิโดยรวมแล้วนะคะก็จะไม่ค่อยหนาวนะคะจะหนาวอีกทีคาดการณ์นะคะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามกราคมแต่ไม่คงไม่ได้หนาวจัดแล้วนะคะก็แค่รู้สึกเย็นๆเท่านั้นเองค่ะมาดูจากโมเดลนี้แล้วไปดูต่อที่โมเดลฝนนะคะเพื่อความชัดเจนจะได้เตรียมความพร้อมกันสีฟ้าๆนี่คือการบอกถึงว่ามีเมฆปก

หากินในช่วงที่ตะวันจะตกดินนี่แหละค่ะมันบินตามออกมากันเป็นสายๆเป็นทางแบบนี้ค่ะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเรียงแถวกันมาเลยค่ะก็เป็นภาพตามธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็เกิดขึ้นในช่วงนี้ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ต่อกันที่พะเยาเลยค่ะตอนนี้อากาศเริ่มแห้งแล้วดอกงิ้วก็เริ่มร่วงโรยนะคะเป็นโอกาสทองของ
ชาวบ้านที่จะตระเวนหาเก็บดอกงิ้วตามริมคันนาค่ะตอนนี้นะคะหลายคนบอกเก็บได้เอามาทำอะไรล่ะตากแห้งค่ะตากแห้งเสร็จแล้วก็จะนำไปเป็นส่วนผสมของน้ำเงี้ยวหรือแกงแค บางคนก็จะเอาดอกงิ้วแห้งเนี่ยเอาไปขายเลยก็ได้เหมือนกันขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเลยนะคะก็เป็นการสร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ค่ะได้เป็นอย่างดีหน้าแล้งเนี่ยคือควบรวมทั้งหน้าหนาวรวมถึงหน้าร้อนด้วยนะคะคืออากาศ
มันแห้งๆโอกาสเก็บน้ำก็น้อยแต่พูดแบบนี้เกษตรกรจะน้อยใจแวบๆว่าหน้าร้อนปีนี้นะคะฝนจะมาด้วยเป็นร้อนเปียกนะคะยังไงเตรียมการรับมือกันเอาไว้ค่ะส่วนใครอยากจะบริจาคเลือดบ้างนี่นะคะก็ถือว่าเป็นผลดีต่อตัวเราเองแล้วก็ต่อผู้อื่นด้วยก็เตรียมพร้อมร่างกายดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะวันนี้ลาไปก่อนกลับมาตรวจสภาพอากาศกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ เรายินดีที่รู้จักกัน